เรื่องของกระเป๋าเงินดิจิทัลที่จะเติมเงินลงไปหนึ่งหมื่นบาท

ก่อนที่จะบอกถึงขั้นตอนหรือว่าวิธีการที่จะไปใช้หรืออะไรต่าง
ผมเอาเอาเรื่องจิตวิญญาณของเรื่องนี้มาก่อนดี
ทำไมเราถึงคิดเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ
ผมเชื่อว่าในช่วงแปดเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
เศรษฐกิจไทยบอบช้ำ มาเยอะ นะครับ
จี ดี พี ของประเทศเราปีที่ผ่านมาโต สองจุดสาม
พูดพูดซะแบบฝุ่นควันแบบ แสบ เพราะว่า
คุณไปดูดิของของของเวียดนามของฟิลิปปินส์ของมาเลเซียของอินโดนีเซียเนี่ยมัน
เขาโตกันเท่าไหร่เขาโตกันเยอะกว่าเราเยอะ
เยอะมากมากเพราะยิ่งหลังจากโควิดมานี้เนี่ย

พี่น้องประชาชนเดือดร้อนและต้องการความช่วยเหลืออย่างมาก
ดรอปเป็นเหรียญเงินเข้าไปที่ประมาณ
ไม่ใช่ประมาณหรอกเป็นจำนวนเงินหนึ่งหมื่นบาท
โดยให้มีการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลาหกเดือน
เราจำกัดระยะเวลาในการใช้ให้อยู่ในช่วงหกเดือน เพื่อให้เป็นการใช้ ครับ
สมมุติว่าคุณภาคภูมิเป็นคนมุกดาหาร

ถามว่าตามบัตรประชาชนคุณอยู่ที่มุกดาหาร
คุณมาใช้เงินจำนวนนี้ที่กรุงเทพได้ไหมไม่ได้
ต้องไปใช้ที่ที่ภูมิลำเนาต้องภูมิลำเนา
ภายในสี่ตารางสี่กิโลเมตรจากที่อยู่ที่บอก

ไม่ใช่ว่าจำเป็นต้องมาใช้ที่กรุงเทพเชียงใหม่ ภูเก็ต พัทยาหาดใหญ่เมืองใหญ่ๆทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นการการเจริญเติบโตของประเทศจะกระจุกอยู่ในหัวเมืองใหญ่
เราอยากให้มีกระจายความเจริญไปทุกจังหวัดตำบลหมู่บ้าน
ก็อาจจะมีคำถามอีกนะว่าสี่กิโลมาจากไหน
ใช่ไหมครับ จริงๆแล้ว สี่ กิโลนี่เป็นอะไรที่เราคิดไว้คร่าวๆก่อน
แต่ในแต่ในเชิงปฏิบัติสมมุติว่าคุณภาคภูมิอยู่เชียงราย อยู่บนเขาเนี่ย
ภายในสี่กิโลเมตรเนี่ยไม่มีร้านค้าอะไรให้ใช้เลย

อ่าเราเราทำยังไงใช่ไหมครับทีนี้เพราะเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย
สามารถทำให้เรามีการที่จะรู้ได้ว่า

เพราะตรงนี้ก็จะมีการหย่อนมีการเพิ่มมีการลดขยายได้บ้าง
แต่ถ้าคุณอยู่ในกรุงเทพไม่ต้องพูดถึงสบายมาก
เชียงเชียงใหม่ไม่ต้องพูดถึงอำเภอเมือง
ตรงนี้ก็ยังเป็นรายละเอียดเล็กน้อย
ที่เราจะต้องมีการปรับปรุงแต่งเติมแก้ไขต่อไป
ครับหนึ่งหมื่นบาท คนอายุสิบหกปีขึ้นไปนะครับ ครับ ได้ทุก

โดยรูปแบบมันคือกระเป๋าเงินดิจิทัลใช่ไหมฮะ

มันมันจะอยู่ในรูปแบบไหนที่ที่ที่เราจะได้มันมา
ซึ่งเราจะสร้างขึ้นมาให้กับคนที่อายุสิบหกปีขึ้นไป
แล้วก็สามารถไปใช้ได้ภายในเวลาหกเดือน
ตามที่อยู่บัตรประชาชนสี่กิโลเมตร

ไปใช้ชื่อใช้ของใช้ชีวิตประจำวันเราไม่ได้กีดกัน

จะไปใช้รายได้จะไปซื้อปุ๋ยจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์
จะไปซื้ออุปกรณ์ค้าขายต่างนานาใช้ได้หมด นะครับ
โดยจุดที่เราจะไปซื้อเขาก็จะมีตัวที่มันจะรับรับส่ง
ใช่ครับ ถูกต้องครับ แล้วก็จ่ายเงินซื้อของอะไรกัน
แต่ว่าถ้าคุณอยู่กรุงเทพแต่บัตรคุณอยู่มุกดาหาร
ถ้าคุณอยากใช้จริงคุณก็ต้องกลับไปมุกดาหารนั่นแหละ
รัฐบาลพรรคเพื่อไทยมีเวลาให้คุณหกเดือน
คุณภาคภูมิก็อาจจะก็ควรจะต้องกลับไปเยี่ยมบิดามารดาด้วยเหมือนกันนะ
เพื่อไปเยี่ยมแล้วก็ไหนไปเยี่ยมแล้วก็ไปใช้เงินบ้างนะครับ
ให้ไปใช้ที่นั่นบ้าง เศรษฐกิจชุมชนจะได้เกิด นะครับ ไม่งั้นมันกระจุกตัวอยู่อืม
ไหนๆคุยกันแล้วนี่นะเป็นการคุยครั้งแรกกับสื่อที่ที่เราที่เราเปิดเรื่องนโยบายนี้ขึ้นมาเนี่ย
ผมก็ฝากไปด้วยว่ามันก็ยังมีประเด็น ปลีกย่อยที่เรายังไม่ได้ตกลงกัน
แต่ว่าเรายังมีเวลาอยู่บ้างอย่างเช่น
นอกจากจะไปชับจับจ่ายใช้ฉอยในชีวิตประจำวันแล้วซื้อเมล็ดพันธุ์ซื้อปุ๋ยซื้อเครื่องใช้ซื้ออุปกรณ์มาทำมาหากินแล้วเนี่ย
ว่าคุณถามผมได้ไหมว่าเอาไปใช้หนี้ได้ไหม

ใช่ไหมเอาไปใช้หนี้ได้ไหมเราก็ยังพิจารณาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ว่าถ้าเกิดเอาไปใช้หนี้เนี่ย
ถ้าเอาไปใช้หนี้เนี่ยคุณต้องไปใช้สถาบัน การเงิน ที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไปใช้หนี้นอกระบบ ใช่หรือเปล่า
หมื่นนึงเอาไปใช้ได้ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ก็ต้องมานั่งคุย ไม่ไม่ใช่ไปได้หมื่นหนึ่งใช้หมด
แต่ว่าก็มีข้อแย้งมาว่าถ้าเกิดไปใช้ ไปใช้หนี้อย่างเดียว มันก็อาจจะไม่มีการกระตุ้นเศรษฐกิจ เกิดขึ้นเพราะใช้หนี้แล้วก็ใช้แบงก์ก็จบไม่มีการไปห้างร้านไม่ต้องไปสั่งซื้อสินค้าสั่งผลิตสินค้าเพิ่มมา
แต่อย่าลืมนะครับถ้าคุณไปลดลดหนี้เนี่ยมันก็ลดหนี้ครัวเรือนซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหนึ่งของประเทศ ถูกไหมครับก็ทำให้ลดค่าใช้จ่ายทางด้านดอกเบี้ยไปได้บ้างเพราะฉะนั้น เหตุผลใหญ่ ที่ผมจะต้องลงพื้นที่ให้เยอะที่สุด ในช่วงสี่สิบวันหรือสามสิบแปด สามสิบเก้าวันที่เหลือเนี่ยคือผมอยากจะไปฟังความ ครับ

จะให้ใช้หนี้ได้กี่ส่วน หรือต้องเอาไปซื้อของกี่ ส่วน ตรงนี้ยังต้องไปคุยกันต่อ ถ้าเป็นรัฐบาล มันเริ่มได้เลยไหมฮะ ครับครับครับ ใช่ครับ ผมว่าเริ่มได้เลยนะครับผมว่าเริ่มได้เลยก็ถ้าเกิดว่าคร่าวๆถ้าเกิดว่าพรรคเพื่อไทยได้รับความไว้ใจจากพี่น้องประชาชน กาเบอร์ยี่สิบเก้าวันที่สี่พฤษภาคมเนี่ย ครับ

ตรงนี้นะฮะที่คุณเศรษฐาเล่าให้ฟังเนี่ยที่ประกาศนโยบายไปเนี่ยเรื่องหนึ่งหมื่นบาทกระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ยใช้งบจากไหนใช้เงินจากไหน โอ้มีหลายส่วนครับผมว่าหลายส่วนนะครับปีหน้าเองเราก็มีการบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยตาม ที่ทางที่ที่ทาง เราได้ไปศึกษามาแล้วก็ทำการคาดคะเนมาเนี่ย เราเราจะมีการเก็บภาษีได้มากขึ้นประมาณ สองแสนกว่าล้าน ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ครับ
มาณปีหกเจ็ดเนี่ยเราเองเราถ้าเราได้เข้าเป็นรัฐบาลเนี่ยถ้าเราได้เข้าบริหารจัดการประมาณไตรมาสสามปีหน้าเราก็มีการโยกย้ายหรือมีการปรับปรุงนโยบายได้บ้างหลายๆนโยบายที่เราสามารถกัน budget มาส่วนหนึ่ง การที่เราใส่เงินเข้าไปแล้วเนี่ยในเรื่องบัตรสวัสดิการรัฐต่างๆสวัสดิการรัฐต่างๆก็อาจจะลดน้อยลงไปเพราะว่าทำให้เขามีรายได้มากยิ่งขึ้นเขาก็ไม่สามารถที่จะไปรับสวัสดิการอื่นๆได้ใช่ไหมครับมันก็เป็นการประหยัดไปส่วนหนึ่ง จากการที่รับจากแวต

เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง